คนไทยกับความเชื่อก็เป็นเรื่องคู่กันนะคะ
อย่าว่าเราสองคนชอบเล่าเรื่องความเชื่อเลยนะคะ
เพราะมีหลายเรื่องจริงแล้วมันก็น่าสนใจน่าสนใจ
เป็นความเชื่อเรื่องพญานาคเรื่องเมืองบาดานแบบนี้ค่ะ
ชายภูมิคุณผู้ชมมีเหตุประหลาดเกิดขึ้นนะ
มีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบหกปีจมน้ำเสียชีวิต
ชาวบ้านบอกว่าเป็นวันที่ประตูเมืองบาดานเปิด
เป็นอาถรรพ์พญานาคหรือเปล่า
นี่บ่อน้ำที่ว่านี้ค่ะอยู่ท้ายหมู่บ้าน
ที่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ
ที่วงกลมอยู่คือศพที่อยู่ในน้ำนะคะ
ช่วงเที่ยงเมื่อวาน ตำรวจสพวังตะเข้ ครับ
อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำแบบนี้ค่ะ
ชื่อว่านายสมคิดพนมกุลอายุสี่สิบเก้าเป็นชาวจังหวัดนครนายกครับ

ชาวบ้านลือกันค่ะว่าสาเหตุที่นายสมคิตจมน้ำ
ก็เพราะอาถรรพ์ของบ่อน้ำตรงนี้
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเมืองบาดานของพญานาค
ชื่อว่าย่านางน้อยหรือเจ้านางน้อยเป็นลูกสาวคนเล็กของปู่ศรีสัตนคราช
และเป็นชายาอีกคนของพ่อปู่ศรีสุโธ

ข้างบนบ่อเมื่อสักครู่จะเห็นมีรูปปั้นพญานาคอยู่ใช่ไหม
เราก็เลยให้คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปที่บ่อน้ำตรงนี้ค่ะ

อย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละค่ะว่ามีรูปปั้นพญานาคด้วย

ตุ๊กค่ะป้าตุ๊กเป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็เป็นคนพบศพด้วย

ตุ๊กบอกว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านตะพานหินคนนึงชื่อว่าน้ำ
เขาแบบจะสัมผัสพิเศษได้อะไรแบบนี้เนี่ยนะ
มาตามหาย่านางน้อยแล้วก็มาเจอป้าตุ๊ก
แล้วคนชื่อน้ำคนนี้บอกป้าตุ๊กว่า
ที่เขาเชื่อว่าเป็นย่านางน้อยตามหามาหลายจังหวัดจนมาเจออยู่ที่นี่
ช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมาได้พานายสมคิดซึ่งเป็นร่างทรง
บอกว่าตัวเองเป็นทหารนาคชื่อว่าแก้ววรา
เคยดูแลรับใช้ย่านางน้อยปกป้องวังบาดาน
มาถือศีลที่บ้านสองเดือนแล้วกลับไปมาหาอีกครั้งยี่สิบเอ็ดธันวาคม
ช่วงเที่ยงยี่สิบเอ็ดธันวาคมนายสมคิดผู้ตายอะ
โทรศัพท์ไปหาเธอบอกว่าจะมาพักที่บ้าน
จะเดินทางไปเมืองบาดานซึ่งก็คือบ่อน้ำตรงนี้
เขาเชื่อว่าเป็นเมืองบาดาน แล้วก็เดินทางมาถึงบ้านของป้าตุ๊กช่วงเย็น
นายสมคิตก็นั่งพูดคุยต่อที่บ้านบอกว่าพรุ่งนี้เช้ายี่สิบสองธันวาคมหกโมงเช้า
ประตูเมืองบาดานเปิดก็เลยมาขออาศัยอยู่แค่คืนเดียวนะ
รอจะไปหาครอบครัวซึ่งก็คือเมียสามคน
ซึ่งเป็นนางสนมของย่านางน้อยใต้เมืองบาดานแล้วก็ลูกอีกห้าคน
ถ้าใครเห็นอะไรผิดปกติของตัวเองอย่าทักนะ

เนี่ย ช่วงเช้ายี่สิบสองธันวาคมค่ะเธอก็ออกไปกรีดยางกับลูกที่สวนหลังบ้าน
ก็ใกล้ใกล้กับบ่อน้ำนั่นแหละเห็นนายสมคิด
ใส่ชุดขาวเหมือนคนถือศีลเดินไปที่บ่อน้ำ
มองลงไปในบ่อน้ำเหมือนหาอะไรบางอย่าง
คาดว่าคงจะมองหาประตูเมืองบาดาน
อืมลูกชายยังแซวเล่นกับคนงานในสวนเลยว่าอ้าว
ใครจะลงเมืองบาดานประตูเปิดแล้วนะพูดเล่น
เพราะเห็นนายสมคิตไปยืนมองใส่ชุดขาวแบบนี้
ก็ไม่ได้สนใจอะไรกลับเข้าบ้านไป

นายสมคิตก็ไม่กลับมาสักที
ก็เลยออกตามหาก็ไม่เจอ
ไม่เจอค่ะเจอแต่รองเท้ากับกระเป๋าวางไว้ริมบ่อ
วันต่อมาแจ้งตำรวจให้มาหา
ตำรวจบอกว่าถ้าจมน้ำตายจริง ไม่มีนักดำน้ำมางมนะ
ถ้าเห็นศพลอยมาค่อยแจ้งแล้วกัน

ไม่งมรอศพลอยแล้วบอกแล้วกันครับ

กลับไปที่บ่ออีกรอบคราวนี้เห็นค่ะ
เห็นอะไรก็ไม่รู้ว่าดำลอยอยู่เหนือน้ำ
พอไปดูใกล้อ้าว หัวคน
ก็นี่แหละนายสมคิตจมน้ำอยู่ตรงนี้
มันแปลกก็คือศพนายสมคิดที่ลอยขึ้นมาค่ะ
ลอยท่ายืนตรงแบบนี้ค่ะ
มือสองข้างทำท่าเหมือนผลักประตู

คล้ายกับกำลังเปิดประตูเมืองบาดานหรือเปล่าก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ เขาบอกว่าเมียเขาสามคนแล้วก็ลูกห้าคน ลูกห้าคนนี่แหละจะมาเปิดประตูเมืองบาดาลให้ ใช่เขาบอกงี้เขาบอกว่าลูกเขา
ขนาดย่านี่ใครก็บอกว่าเป็นเจ้านางเป็นเจ้านางสั่งเป็นสั่งตายคนได้
ก็ด้วยความสั่งเป็นสั่งตายคนนี้แหละ
บางทีเราสั่งสั่งคนนี่ถึงเขาจะผิดขนาดไหน
เขาอาฆาตเราก็ต้องมาใช้กรรม

เราก็ถึงได้มาทำบุญทำกุศลทำทุกอย่าง
ป้าต้องทำบุญทุกปีให้เขา

เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดคุณผู้ชมค่ะ
ได้รับเงินไปยี่สิบกว่าล้านบาทค่ะ
ฟังไม่ผิดค่ะยี่สิบกว่าล้านค่ะนี่

ถูกลอตเตอรี่สามงวดติดได้เงินมายี่สิบกว่าล้าน
ก็คือแม่นางน้อยให้โชคลาภค่ะ เขาบอกว่าเขาอยู่นครปฐม
ป้าก็ไม่ได้ถามชื่อเขาด้วยแหละเขามารถตู้มารถตู้หนึ่งมาก็สิบกว่าคนเนี่ย
เขาก็ถือขาวมาเขาก็บอกว่าเขาถูกหวย
เขาบอกว่าย่าน้อยน่ะไปโบกหวยเขาเขาถูกมาสามงวด
หวยใต้ดินอะสามงวดเขาได้ยี่สิบล้านแต่อีกคนหนึ่งน่ะ
เขาได้เท่าไหร่หกล้านอีกคนหนึ่งได้สามล้านที่มาด้วยกัน
เขาก็เอาเงินมาให้ป้าน่ะเอามาให้แสนสามให้เปล่าเลย
ใช่เขาก็ใส่พานมาแล้วเขาก็ทำพานบายสีอย่างใหญ่เลย
เอามาถวายไอ้แม่นางน้อยเขาบอกอย่างงี้ถวายแม่นางน้อยกับถวายปู่
ฤษีใช่ค่ะเขาเชื่อกันอย่างนั้น แล้วเขาบอกให้สร้างอะไรบ้างไหม
เขาก็บอกว่าอยากสร้างพญานาคทำยังไงจะหาคนสร้างพญานาคได้
ตอนที่เขาปั้นพญานาคนี่นะจงอางนี่จะมาอยู่ในน้ำนี่
พอเขาลงสร้างปุ๊บจะอยู่ในน้ำเลยจะชูคออยู่อย่างนี้เลยสองตัว
อ่าเขาบอกแล้วพอตกตอนเย็นปุ๊บพอเขาเลิกเขาเลิกปั้น
คือเขาปั้นสดแล้วเนี่ยพอเขาเลิกปั้นจงอางก็หาย
เมียเขาน่ะอยู่ไม่ได้นอนไม่ได้ต้องไปนอนรีสอร์ทกันเขากลัว
อืม ก็ เป็นอาถรรพ์หลายเรื่องตามที่คุณป้าเล่า นั่น ไง
แต่ว่าคุณป้าฝากคนที่ถูกหวยเยอะด้วยนะซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า
ดิฉันก็อุตส่าห์พูดว่าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ เราซื้อลอตเตอรี่เนี่ยดีที่สุดแล้ว
ลูกชายของคุณป้านะคะนายสุริยาอบเชยอายุสามสิบห้า
ก็บอกว่าที่นายสมคิตเสียชีวิตก็น่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์นี่แหละค่ะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนงานกรีดยางในสวนยางพาราที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ่อน้ำด้วยนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่านายสมคิตไปยืนอยู่ขอบบ่อแล้วก็ยืนทำท่าแปลก
พูดแต่ว่าจะไปเมืองบาดานนึกว่าสมคิดพูดเล่น
แต่สมคิดลงไปในน้ำแล้วก็ตายเสียชีวิตอยู่ในน้ำค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าศพของนายสมคิดมันแปลกด้วย
มาอย่างน้อจ้ะหวัดดีจ้าที่แรกน่ะ
มาอย่างน้อสันก็เลยวางสิกับเพื่อนเลยว่าที่มาลงเมืองบาดาน
ประตูบาดานเปิดเท่านี้นึงเพราะว่าพี่ก็เฝ้ากันเลย
งงงก็คือการงงงว่าประตูบาดานอีหยังที่เปิด
มันที่มีแท่บ่ประตูบาดานน่ะ

ก็ตกใจอยู่แล้วก็ย่านตื่นอยู่แล้วเนาะเหตุงานอยู่นี่เนาะ
มันก็เป็นตาย่านยุ่นแล้วก็ว่ามาเสียชีวิตอยู่จังสี่เนาะ